มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับได้โพสต์เรื่องราวของตัวเองที่ถูกทำร้ายหลังจากกลับจากการไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
แต่ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ตามมาแล้วก็ทำร้ายเขาจนสลบกลางถนน

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อเวลาสองนาฬิกาของคืนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยนายภาคภูมิพลโตอายุ ยี่สิบสอง ปี คนที่ถูกทำร้ายในคลิป
ได้โพสต์ภาพเหตุการณ์นี้ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเพื่อเตือนภัยสำหรับคนที่กลับจากเที่ยวสถานบันเทิง
นายภาคภูมิเปิดเผยว่าได้ขี่จักรยานยนต์มาคนเดียว
มีจักรยานยนต์อีกคันที่ขี่มาพร้อมกันเป็นเพื่อนผู้หญิงของนายภาคภูมิอีกสองคน
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณถนนหน้าหนองสมบูรณ์อำเภอเมืองนครสวรรค์
มีชายขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมาสามคนพร้อมกับขี่ประกบแล้วเอื้อมมือมากดเบรกมือฝั่งขวา
จากนั้นรถจึงเสียหลักเมื่อล้มลงทั้งสามคนก็ปรีเข้ามารุมกระทืบนายภาคภูมิทันที
ระหว่างนั้นเพื่อนผู้หญิงสองคนที่ขี่มาอีกคันเห็นเหตุการณ์จึงตัดสินใจเข้าไปช่วยห้ามปราม
สุดท้ายถูกเตะเสยหน้า ส่วนนายภาคภูมิบาดเจ็บที่ใบหน้าหลายแห่งสลบกลางถนน เขาบอกให้จอดแล้วผมก็จอดแล้วทันใดนั้นน่ะเขาก็ ไอ้เข้ามาเตะที่ใบหน้าผมแล้วก็ผมก็รู้สึกตัวนะแล้วพออีกทีนึงผมก็ไม่รู้สึกตัวเลยพี่สาเหตุจริงอะผม

ส่วนชายสามคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเมื่อเห็นเพื่อนกำลังถูกรุมทำร้ายจึงตัดสินใจวิ่งเข้าไปห้ามปรามแต่กลับถูกเตะเสยหน้าเข้าอย่างจัง
คือมันยอมทุกอย่างยกมือไหว้กันแล้วแล้วก็แล้วเขาไม่หยุดแล้วมันโดนที่หน้าอย่างเดียวเลยว่า
เคยคิดว่าถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะหยุดที่เขาไปห้ามอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาก็ไม่หยุดขนาดเป็นผู้หญิงเขาไปห้ามเขาก็ยังทำต่อตอนแรกก็ที่ว่าโดนเตะแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาว่าเตะ
บและได้มีการตกลงเรื่องค่าเสียหายแต่กลับเงียบไปไม่ทำตามที่ตกลงไว้
ด้านตำรวจเจ้าของคดีให้ข้อมูลว่ากำลังรอผลตรวจร่างกายของผู้บาดเจ็บ
จากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ว่าบาดเจ็บสาหัสหรือไม่
จึงจะสามารถออกหมายเรียกคู่กรณีมาสอบสวนต่อไป
อำนาจอัญญธนาถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน